แต่ละพักการเมืองกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ

นำทีมเพื่อไทยลงใต้นะครับเดี๋ยวเย็นๆนี้

แล้วมีแฟนคลับเนี่ยก็มาขอเซลฟี่ถ่ายรูปดูบรรยากาศหน่อยครับ
อย่าเรียกลุงเรียกพี่มีเสียงตะโกนมาแบบนี้นะครับ

รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐครับ

รวมไปถึงออกกำลังกายด้วยเห็นไหมครับ

ออกกำลังกายตั้งแต่ประมาณช่วงเจ็ดโมงเช้า

ใจกลางกรุงเทพมหานครนะฮะ
โอ้โหพ่อค้าแม่ขายแฟนคลับมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย
บางคนก็ให้เพื่อนถ่ายให้บางคนก็ขอเซลฟี่เนี่ยครับ
แวะร้านค้าร้านขายอะไรต่าง
ก็มีกำลังใจให้เต็มไปหมดเลยนะครับ

ขอให้เป็นนายกคนที่ สามสิบ นะฮะ
นอกจากนี้มีเดินผ่านกลุ่มคนที่เขามารำไทเก๊กกันตอนเช้า
โอ้โหสีสันนี่คือบรรยากาศคึกคักคลึกคลื้นเลย
นี่หยุดดูด้วย นี่ครับตอนแรกชูมือขึ้นมานึกว่าจะรำมวยไทยเก๊กด้วย
เดินต่อไป
ลุงป้อมเดินต่อไปรับไหว้นี่นะฮะ
ก็สะดุดตาแล้วครับนอกจาก นี้ก่อนจะกลับก็เห็นว่า ค่ะ
ลุงป้อมเนี่ยเขาแวะร้านงาดำขึ้นชื่อ อ๋อเหรอคะ
จะมีร้านงาดำอยู่เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะฮะ
ขายมาเนี่ยเกือบจะห้าสิบปีแล้วนะที่สวนลุมนี่แหละครับ
แล้วก็แวะซื้อพวกกับข้าวแกงถุงอะไรต่าง
แนงหมูไข่พะโล้แต่ละเมนูนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่สวนลุมพินีจากลุงป้อม
หรือพี่ป้อมพลังประชารัฐนะครับ คุณขวัญคุณผู้ชมตามผมมาครับ
ไปต่อลงใต้กันหน่อยครับไปภาคใต้เมื่อตอนช่วงเช้า
พรรคเพื่อไทยนำโดยคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์นะครับ
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ไปภูเก็ต

ก็เตรียมที่จะไปปราศัยต่อนะครับ เตรียมปราศัยต่อที่พังงาครับ
มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึงอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร
นี่นะครับ นอกจากนี้เห็นว่าไปแวะซื้อผ้ามัดย้อมด้วยนะครับ
เจ้าตัวบอกว่าต้องการจะเลือกซื้อเอาไว้ไปให้ลูกสาวแล้วก็ให้หลานด้วยนะครับ
นี่ฮะผ้ามัดย้อมขึ้นชื่อของภาคใต้นะครับ
มีบรรยากาศความอบอุ่นจากบรรดาแฟนคลับแล้วก็แฟนการเมือง
มารอต้อนรับด้วยนะฮะ ขณะเดียวกัน ปรากฏว่ามีเจ้าของร้าน
บางร้านสั่งห้ามเข้ามาหาเสียงเลือกตั้งในร้านครับ
คือจะเห็นนะฮะว่าคุณอุ้งอิ๊งพร้อมคณะไปกันเยอะมากใช่ไหมครับ

ก็ค่อนข้างจะคึกคักแล้วคนก็เยอะ
เหมือนกับไปขวางทางนักท่องเที่ยวเขา

กลัวว่าเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะรู้สึกว่าไม่สะดวกไม่สบายนะครับ

เดี๋ยวเย็นนี้จะมีปราศัยที่พังงาเดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกัน
แต่เห็นนะฮะคุณอุ้งอิ๊งมีแต่รอยยิ้มแจกให้

เราจะได้ยินแต่คอนเซ็ปต์พรุ่งนี้เพื่อไทยใช่ไหม
คนบอกว่าพรุ่งนี้ต้องอุ้งอิ๊งเป็นนายก

นะคะแต่ละคนก็มีแฟนคลับของตัวเองนะ